ทำไมคะพี่มิ้ว จะต้องตื่นเต้นแน่ๆค่ะ

แต่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม
มาจาเละดูมากเลยฉลองวันเกิด

ขอเอาใจสาวกแฟนคลับโดยเฉพาะคุณหนุ่ม
นี้นะคะฟอลลอเวอร์เธอสามแสนกว่าคน

เฉพาะหนุ่มนะเห็นภาพเนี่ย

บทบังอ๋อชุดนี้รูปนี้ชุดนี้

ภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะดูกันเอาเองเลย

คำบรรยายใต้ภาพเขาบอกว่า

มาจากอะไรนั่นเองนะคะ

มันไม่มีจะให้เกิดนะสิต้องใส่ผ้านวม

ดิฉันน่าจะทัน ยุคพี่มิ้วน่าจะทัน ต้องบอกว่ายุคพี่มิ้วเลยใช่ไหม

ให้ยืมนิ้วนับด้วย ยี่สิบกว่าปีแล้ว

แต่ก่อนน้องเขาเรียบร้อยแล้วก็พอโกอินเตอร์ก็เซ็กซี่นะ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพื่องานที่แบบ

อย่างที่บอกไปว่าที่ผ่านมาค่ะคุณซาร่า

ที่ไม่ค่อยจะหวงของสักเท่าไหร่นะคะว่าอย่างนั้น
ที่มักจะโชว์สัดส่วนตรงนี้ตรงนั้น

คนที่ติดตามเธอก็ชื่นชอบ
ถือว่าได้กำไรในการกดไลค์นะครับ